ตามความคืบหน้าการเมืองกันหน่อยครับ สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งใน สิบหก จังหวัดนับคะแนนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ที่คะแนนผิดพลาดมันมีคะแนนเขย่งเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีการขานคะแนนผิด
ผู้ที่ไปกาคะแนนอาจจะไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สามแขวงบ้านบาดเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
พบว่ามีคะแนนเขย่ง สามสิบเจ็ด คะแนน ใช้เวลานับเกือบเกือบสองชั่วโมงครับ
ผลคะแนนใหม่จำนวนบัตรลงคะแนน ห้าร้อยสามสิบแปด ใบ ตรงกันกับผู้ที่มาใช้สิทธิ์ ห้าร้อยสามสิบแปด คน
เป็นบัตรดี ห้าร้อยสิบสอง คะแนน บัตรเสีย สิบสี่ คะแนน ไม่ประสงค์ลงคะแนน สิบสอง คะแนนครับ
ผลคะแนนใหม่กระจายอยู่ใน สี่ พรรคการเมืองครับ ก้าวไกลจากเดิม สองร้อยสามสิบ คะแนน
นับใหม่ได้ สองร้อยสิบเอ็ด คะแนน และที่เหลืออีก สาม พรรคก็คะแนน ลดลงนะครับ
เมื่อนับใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะลดลงครับ
ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายบอกว่าขอให้ประชาชนสบายใจ
เพราะมีการตรวจสอบครบถ้วนว่าคะแนนตรงกัน
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการนับคะแนนครั้งแรกน่าจะเกิดจากการขีดคะแนนซ้ำ
อีกหน่วยหนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่ม
นับคะแนนใหม่ ได้จำนวนเสียงเท่ากับผู้ที่มาใช้สิทธิ์คือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า คน
คะแนนที่เคยหายไปหนึ่งคะแนนนะครับคือคะแนนของผู้สมัครพรรคเพื่อไทย
ก็ไม่ได้ทำให้ผลการเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ผู้สมัครก้าวไกลก็คือนายวิทยวัฒน์ติชวนิชยังคงมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่ง
หน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด เขตเลือกตั้งที่ สิบแปด เขตมีนบุรี พบ สอง คะแนนเสียงที่หายไป
ก็คือไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดทำให้ไม่มีใครได้คะแนนเพิ่มนะครับ
เลือกตั้งอื่นก็พบความผิดพลาดลักษณะคล้ายกันเลย
ทำให้ผลขาดไปบ้างเกินไปบ้าง หนึ่งถึงสอง คะแนนพอนับใหม่วันนี้ครับ
ก็ทำให้ยอดของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกับคะแนนที่นับออกมาเนี่ยตรงกัน
คะแนนบัญชีรายชื่อขาดไป สิบสาม คะแนน นับใหม่คะแนนก็กระจายกันไปพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย
นี่นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ คุณอมรรัตน์ โชคปมิตกุล
กรรมการบริหารพักก้าวไกลโพสต์ข้อความบอกว่าได้รับแจ้งว่ากกต.
จะรับรองสอสออย่างเป็นทางการภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
เนื่องจากวันที่ ยี่สิบแปด จะมีกกตหนึ่งคนครบวาระ
ต้องพ้นจากตำแหน่งเลยอยากให้ร่วมเซ็นชื่อให้ครบ
หลังรับรองสสก็คาดว่าทางสภาจะจัดให้ปฏิญาณตนรับตำแหน่ง
สิบ กรกฎาคม ซึ่งกกตที่นางอมรรัตน์เนี่ย
ได้เอ่ยถึงก็คือนายฉัตรชัยจันพรายศรี
จะมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปี ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ